ฟังทางนี้แค่โปรยคุณก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นตามแล้ว

นี่ข่าวความละมุนอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟ

ลูกเสือสำรองชายฮะผูกเชือกรองเท้าให้เนธนารีหญิง

นึกว่าคุณจะไปบอกว่าขัดคอเขานิดนึง
อ่าไม่ใช่ใช่ไหมไปดูกันนะฮะ
ยังไงล่ะ เอ็นดูนะ ไม่ทีแรกตอนที่พี่บุ๊คบอกอะ
เราก็นึกภาพว่าแบบเอ๊ะเป็นมต้นแน่เลยเป็นช่วงวัยแบบ puppy love หรืออะไร

ลูกเสือสำรองไง น่ารักจังเลยนะฮะ
อบอุ่นเหมือนไมโครเวฟละมุนละมุนนะ
เชื่อไหมคลิปนี้คนดูเป็นแสนนะ
คนดูเป็นแสนเห็นแล้วแบบโอ้โหใจฟูขึ้นมาเลย

ก้มลงไปผูกรองเท้าให้น้องผู้หญิงด้วยความเต็มใจนะ
เหตุการณ์ใจฟูนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านซับก้านเหลืองตำบลคอนบุรีใต้นะฮะ
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
คุณครูไพโรธเห็นภาพอันน่ารักนี้ไม่เก็บไว้คนเดียว
อยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์ให้คนอื่นเข้าใจฟูด้วย
ชาวเน็ตหลายคนเห็นว่ารองเท้าของน้องขาดด้วยคุณ
ก็เลยติดต่อจะมอบรองเท้าให้กับเด็กด้วย